เพราะว่าจะพาไปร่วมงานนี้

ถูกมากันเยอะมากเลยค่ะ

นี่มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมมีแต่ผีผีผีแล้วก็ผีเต็มไปหมดเลย
ผีนะโอ้โห ผีสาวทั้งนั้นเลย เออ กระสือก็มี เยอะแยะเลยผีไทยก็มี
ตายแล้ว บอกคุณผู้ชมอย่างนี้แล้วกันนะว่านี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศภายในงาน
โอ้ย งาน งาน งาน ฮาโลวีน เป็นการเตรียมพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อที่จะจัดงานในช่วงฮาโลวีน งานอะไร
ชื่อว่างานด่านนอกฮาโลวีนฟันรันครั้งที่หนึ่งหรืองานวิ่งงานด่านแรกแบบผีป่วนเมืองนะคะ
จัดขึ้นที่โรงแรมเอ็มโฮเทลเขตเศรษฐกิจพิเศษบ้านด่านนอกตำบลสำนักขามอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
ยังไม่ได้วิ่งเลยนะแต่ว่าแค่เปิดงานก็โอ้โหเล่นเอาขนลุกขนพองกันไปหมดแล้วค่ะ
สำหรับกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวแหละ
เพราะหลังจากที่เราหยุดโควิดกันมานานเมืองสงขลาก็เลยเงียบเหงานะ
ส่วนรูปแบบการจัดงานนี้นะคะก็จะให้ผู้ที่เข้ามาร่วมงานมาวิ่งในระยะทางห้ากิโลเมตร

มันเป็นแฟนซีสีสันได้หมดเลยนะ
จะเริ่มปล่อยตัวกันตอนหกโมงครึ่งคือตอนค่ำไง

วิ่งเข้าไปสู่ถนนกาญจนวนิชไปหน้าด่านสะดาวแล้วก็กลับมาณจุดปล่อยตัว

ใครสนใจอยากจะร่วมวิ่งงานนี้นะคะ
ติดต่อไปได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด แปด ศูนย์ แปด แปด หก และ
เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ หรือ Facebook นี่เลยนะคะที่เราขึ้นอยู่หน้าจอด่านนอกโกรนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบห้าตุลาคมนะคะ

เชื่อว่านักวิ่งหลายคนคงจะคิดถึงการวิ่งในงานอีเวนต์แบบนี้

แล้วนี่วิ่งแบบผีใช่ไหม ค่ะ